บรรยากาศที่นั่นก็ตอนนี้น่าจะพอมีคนไปบ้างนะครับ
บรรดาสโมสรสมาชิกนะครับแต่ว่าต้องดูว่า
จริงแล้วในเวลาเก้านาฬิกานั้นจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ติดตามรายงานสดจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ

โมสรสมาชิกที่มีสิทธิ์ลงคะแนนบางส่วนได้เดินทางมาถึงจุดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อใช้สิทธิ์ในการเข้าไปรับรองระเบียบวาระการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเวลา สิบนาฬิกา
ขณะที่สโมสรที่ไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงก็มีสโมสรบางส่วนที่เดินทางมาถึงจุดลงทะเบียนแล้วนะครับ
ซึ่งขั้นตอนของการลงทะเบียนจะเริ่มขึ้นในเวลาเก้านาฬิกาที่จะถึงนี้ครับ
ส่วนการลงทะเบียนสโมสรสมาชิกนะครับ
ทางคณะกรรมการกลางสมาคมฟุตบอลได้จัดให้ลงทะเบียนแยกจุด
ก็คือสโมสรผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนหรือ voter ก็จะไปลงทะเบียนที่ด้านหลังของอินดอร์สเตเดียมที่ประตู E ครับ
ส่วนสโมสรที่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงนั้นก็จะอยู่บริเวณหน้าอินดอร์สเตเดียม
ซึ่งสโมสรที่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณ สองร้อย สโมสรนะครับ
สโมสรเหล่านี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ในการลงมติรับรองระเบียบการเลือกตั้งแต่สามารถเสนอแนะในที่ประชุมได้ครับ
หากไม่ตรงนั้นก็จะไม่อนุญาตให้เข้าไปในบริเวณสถานที่เลือกตั้ง ซึ่งตัวแทนนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากที่ส่งใบแต่งตั้งตัวแทนให้กับคณะกรรมการกลางครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญในวันนี้นะครับก็คือการรักษาความปลอดภัย
ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทหารตำรวจนครบานโดยกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
ซึ่งมีจำนวนมากกว่าห้าร้อยคนครับซึ่งมาทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ
กระจายกำลังกันอยู่ในแต่ละจุด
เนื่องจากทางเจ้าหน้าที่นั้นได้รับแจ้งว่าการเลือกตั้งในวันนี้จะมีทั้งกลุ่มสนับสนุนและกลุ่มคัดค้านการเลือกตั้ง
ก่อนเวลา เก้านาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่เปิดให้สโมสรสมาชิกได้ลงทะเบียนครับ
สำหรับวาระการประชุมในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับคุณผู้ชม
เนื่องจากหากการรับรองระเบียบการเลือกตั้งของคณะกรรมการกลางนั้นไม่ผ่านหรือว่าไม่เกิดขึ้นครับ
การประชุมในวาระที่สามหรือวาระของการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลนั้นก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ
แต่หากเสียงโหวตจากสโมสรสมาชิกเกินกึ่งหนึ่งก็จะถือว่าระเบียบการเลือกตั้งผ่านมติที่ประชุมใหญ่ครับแล้วก็จะสามารถนำไปใช้ในการเลือกตั้งได้ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมข่าวสารและเกาะติดการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในวันนี้ได้นะครับในหลายๆช่องทางครับ
ของไทยรัฐนะครับที่จะมีการยิงสัญญาณแบบ live streaming ให้คุณผู้ชมได้เกาะติดกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ